ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการในการสร้างอาคารจอดรถของโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งนะฮะที่สมุทรสาครนะครับ
ท่านผู้ชมครับปรากฏว่าขณะกำลังก่อสร้างกัน ไอ้แท่นปูนที่จะเอาขึ้นไปเนี่ยจะต้องไปสร้างกันเนี่ย มันเกิดหล่นลงมาแล้วมีคนงานเขาอยู่ข้างบนด้วยร่วงลงมาสองคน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
ว่ามีอาคารถล่มลงมาทับคนงานจนมีผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างของโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งนะครับในตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาคร ลักษณะเหมือนจะสร้างเป็นอาคารจอดรถนะครับ
ก็ไปตรวจสอบกันหลายฝ่ายแล้วครับทั้งชุดพิสูจน์หลักฐาน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางนายกเทศมนตรีสมุทรสาครด้วย
ฝ่ายโยธากับผังเมืองด้วยต้องไปตรวจสอบกัน
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วก็ต่อเติมใหม่
มีลักษณะเป็นอาคารสำนักงานกับอาคารจอดรถสูงสี่ชั้น
ก็ต้องใช้แผ่นปูนที่จะเป็นผนังตัวอาคารเนี่ยซึ่งมีขนาดใหญ่
แต่ละแผ่นแต่ละแผ่นหนักประมาณหกตันเศษ ต้องค่อยยกขึ้นไป
เขาทำเป็นผนังไงนะฮะอ่าทีเนี้ยระหว่างที่ยกขึ้นไปเนี่ย
มันหล่นลงมาครับแล้วมีคนงานที่เขาต้องทำงานอยู่คู่กับไอ้แผ่นพวกนี้นะฮะ
เขาตกลงมาด้วยพร้อมกับแผ่นปูนนะครับ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งศพนะครับ
คือนายนัทธวุฒิชอบสุขอายุยี่สิบสี่ปี บาดเจ็บมีสองคน
คนหนึ่งคือคนที่ตกลงมาพร้อมกับแผ่นปูนแล้วก็คนที่เสียชีวิต
ชื่อนายธวัชชัยแสนพรมอายุสามสิบแปดปี แต่ว่าไปเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาล
อีกคนนึงอยู่ข้างล่างนะฮะได้รับบาดเจ็บจากเนี่ยฮะ
เศษของแผ่นปูนเศษของอะไรพวกนี้ที่ร่วงลงมา
ชื่อว่านายจันดีนามสกุลออายุสี่สิบปีนะครับ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ คุณพลอยสจีฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ ได้ไปคุยกับนายสุภักดิ์ช่อรัก
อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นคนขับรถเครน
นี่คือคนสำคัญในช่วงเกิดเหตุเพราะว่าเขาทำงานอยู่ด้วยนะครับ
นายสุพักนะฮะบอกว่าขณะเกิดเหตุเดี๋ยวทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับจะได้เข้าใจว่าเกิดยังไงขึ้น
ขณะเกิดเหตุนายสุพักที่ขับรถเครนเนี่ยนะครับ
ได้ใช้สลิงยกแผ่นผนังปูนเพื่อจะเอาขึ้นไปวางข้างบนอาคาร
ก็มีคนงานสองคนยืนประกบอยู่
เพื่อช่วยกันยึดแผ่นผนังปูนให้เข้าที่นะฮะ จากนั้นมีเสียงตะโกนบอกว่า
ให้เอาสลิงออกเลย นายสุพักก็ปลดสลิงออก
ปรากฏว่าพอปลดสลิงออกแผ่นปูนมันร่วงลงมาจากข้างบนนะฮะ
ตกลงไปข้างล่างคนงานสองคนที่ยืนอยู่ด้วยเนี่ย
ที่ทำงานตรงเนี้ย ก็เลยร่วงลงมาด้วยอะค่ะ อืม ตามภาพแบบนี้เลย
นะครับ ขึ้นไปชั้นเกือบบนสุดอะ นายสุภักดิ์บอกว่าตอนนั้น ค่ะ
ตกใจมากนะฮะเพราะว่าเห็นกับตาเห็นคนงานร่วงลงมา

เสียใจมากที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากตัวน็อตที่ยึดแผ่นปูน
ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ทำให้แผ่นผนังปูนหลุดลงมาครับ
เราก็ยกปกติ ธรรมดาอย่างที่เคยยกมา
ก็ยกมาก็เรื่อยมันก็มาติดตั้ง

เข้าที่มาแล้วก็ คนให้สัญญาณ ทางวอนะ
เขาบอกว่าป๊าเรียปลด

เขาก็ปลดได้ประมาณสักสามหูได้มันมีสี่หูใช่ไหม
หูที่สี่ ยังไม่ทันได้ปลด
มันก็รับไม่ไหวนะเลยมันก็ล่วงลงมา
แสดงว่ารับไม่ไหวมันรับไม่ไหวไอ้หูนี่นะครับแล้วคน
ล่วงมาล่วงมาตามตามของเห็นเห็นก็ล่วงมา
อีกคนคนที่ขาหัก อันนั้นเห็นเขาก็เด็นกระเด็นมา
แต่อีกคนไม่ทันได้มองมันแป๊บเดียวมันก็ถึงพื้นแล้ว
เสียใจกับทางคนเจ็บอะครับ
แต่เราก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าเราก็ตามคำสั่งแล้ว
เขาสั่งให้เราเบรกเขาสั่งเลี้ยวแล้วก็ตามเขาสั่งเขาครับ
ตอนนี้ว่าเขาติดตั้งเราไม่รู้ว่ามันจะติดตั้งแน่นหนาอะไร

ทีนี้ค่ะตัวคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วอยู่ด้านล่าง
แล้วเขาได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะเขาอาการดีขึ้น
เขาก็เลยให้ข้อมูลได้นะคะนายจันดีออายุสี่สิบนะคะ

แล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายกับสิ่งของขนาดใหญ่ร่วงลงมา
ก็เลยรีบบอกเพื่อนคนงานเจ็ดแปดคนแถวนั้นนะคะให้หนีเข้าไปข้างใน
แต่ระหว่างนั้นตัวเองเนี่ยหนีไม่ทันหนีไม่พ้น
แล้วก็เลยไปชนกับเสาเหล็กที่อยู่ใกล้ใกล้
ล้มลงได้รับบาดเจ็บแต่เจ็บไม่หนักมาก
นะคะนายจันดีบอกว่า ตอนเกิดเหตุคิดในใจนะโอ้ยไม่รอดแน่
แต่ยังโชคดีที่แผ่นปูนหล่นลงมาเนี่ยค่ะไม่ได้หล่นลงมาทับเขา
คือเขาวิ่งหนีแต่หนีไม่ได้พ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปชนกับเสาอะ
ชนกับเสาเหล็กอะค่ะเขาก็เลยรอดตายแบบปฏิหารนะคะ
จุกหมดเลยครับผมเจ็บตัวผมพูดอะไรไม่ได้เลยครับ

ตกใจไหมคะพี่ ก็
ถามว่าตกใจมันก็ มากเลยครับผมแต่ ไม่รู้ทำยังไงมันเกิดไปแล้วครับ

วินาทีนั้นในในความคิดเราคิดอะไร
ลูกเพื่อนร่วมงานเจ็ดแปดคนอยู่ใต้
คิดว่าไม่รอดแม้แต่คนเดียวไม่ว่าชีวิตผมก็เหมือนกัน
ได้ยินเสียงมาจากข้างบนปุ้ง
พาเพื่อนร่วมงานหนีเขาข้างในเลยครับ

ไม่มีใครตะโกนบอกได้ยินเสียงดังมา

อืมคือมันเสี้ยววินาทีจริง
นะตะโกนบอกเพื่อนคนอื่นให้หลบนะคะ
ทีนี้ค่ะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปดูจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าทางโรงงานมีการขออนุญาตก่อสร้างอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ในเรื่องของแบบการก่อสร้าง
โครงสร้างตัวอาคารและรายงานการเข้าตรวจอาคารของวิศวกรจากเทศบาล
ที่ต้องตรวจเป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกอย่างได้มาตรฐานหมด
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ก็จะต้องให้วิศวกรผู้ชำนาญการมาตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วย
เบื้องต้นนะตอนนี้ระงับการก่อสร้างเอาไว้ก่อนนะคะ
งับเอาไว้ชั่วคราวสามสิบวันเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุก่อนค่ะ
แต่ก็แน่นอนแล้วครับว่าเหตุการณ์นี้มีทั้งคนเจ็บและคนตาย ค่ะ
ตายถึงสองศพนะฮะบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งเนี่ย

เรื่องของคดีความพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิศรีละพามาศ
ภูมิกับการสพกระทุ่มแบนบอกว่า
จะต้องให้พนักงานสอบสวนเรียกผู้เกี่ยวข้อง
รวมทั้งเจ้าของอาคารกับผู้รับเหมามาสอบปากคำด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดว่า เหตุการณ์นี้มันมีสาเหตุมาจากอะไร
จากความประมาทเลินเล่อของผู้ใดหรือไม่
หรือว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุอย่างแท้จริง
ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงนะ คนทำงานด้านนี้ใช่ค่ะ
แค่เสี้ยววินาทีจริงนะคะ